ประเด็นดราม่าเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมของสาวมินพิชยา
เธอมีการโพสต์ภาพกระเป๋าแบรนด์เนมแบรนด์ดังมาก

จับตามองว่าเฮ้ยเสียภาษีหรือเปล่า
เขาเข็นมาเป็นคันรถไงพี่เข็นมารถมันเยอะมาก

ใช่แล้วและแน่นอนเลยค่ะเธอออกมาเผยว่าตอนนี้
ได้บินไปนำกระเป๋าต่างกลับมาเรียบร้อยแล้วด้วยตัวเองเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เอง
แต่ว่าก็แค่ไม่ได้โพสต์บอกใครเพราะว่าเห็นว่าเรื่องราวมันเงียบไปแล้ว
ก็เลยไม่อยากที่จะรื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
แล้วก็ย้ำด้วยว่าเธอทำหน้าที่ของประชาชนแน่นอน
มีการเสียภาษีนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎ
หมายค่ะ น่าสงสาร
จริงมินมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจใครก็ขออภัยไปด้วยแล้วกัน
เพราะจริงแล้วมันก็เป็นของขวัญวันเกิดของมิน
แล้วเราก็ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงเรา
จริงมินมีใบเสร็จค่ะมันก็เงียบไปแล้วอะเนาะ

ตัวมินเองก็ทำหน้าที่เสียภาษีเรียบร้อย
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคมนะคะ

กะจะไปวางที่บ้านใหม่
เราก็จะได้วางเขาให้เรียบร้อย

กะว่าจะเอาไปวางไว้ที่บ้านหลังใหม่
เพราะว่าเธอลงทุนทุบกระปุกซื้อบ้านหลังใหม่

แต่ว่าอุบไม่ขอตอบเรื่องของราคาแล้วกัน
เขาบอกว่ามันเป็นของขวัญที่ไม่สามารถประเมินราคาออกมาได้
ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าได้หนุ่มคนรู้ใจ

พิทักษ์เป็นนุ่มที่เธอเพิ่งจะเปิดตัว
ว่าคุยกันอยู่เขาเป็นสถาปนิก
มาช่วยดูแลความเรียบร้อยของบ้านไม่ใช่

พ่อเธอซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัว
แล้วก็ได้นี่แหละค่ะหนุ่มคนรู้ใจ
ดูแลเรื่องแบบตกแต่งบ้านอะไรให้เพราะว่าเขาเป็นสถาปนิก

เดี๋ยวก็รอดูบ้านมูลค่ามหาศาลของเธออีกครั้งหนึ่งเธอ
บอกว่าประเมินราคาไม่ได้อย่าตีราคากันเลยแล้วกัน บ้านหลังนี้ยังไงก็อย่าลืมใบเสร็จนะฮะ อะไม่ใช่ค่ะ ไม่มีใครเรียกดูแล้วพี่ ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม ต้องมา ไม่ใช่ไม่ต้อง
ตามดูภาษีกันขนาดนี้ทีหลังเนี่ยยัง
พวกเราซื้อกางเกงนงเกงในยังไงก็ต้องเก็บเอ่อใบเสร็จ ไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคนจะมาตะโอ้เป็นห่วงฮะเป็นห่วง ภาษีดารา ค่ะลดหย่อน ภาษีเหรอคะเราอ๋อ ค่ะ

เออ จ่ายหรือ ไม่จ่ายดี ค่ะ สิบ เปอร์เซ็นต์จ่ายหรือไม่จ่ายอีก เอาไปกันใหญ่
กันใหญ่เนอะเอาเก็บไว้ให้หมดแล้วกันบินเบิร์นอะไรก็
ดาราก็นี่แหละต้องระวังตัวนิดนึง
เขาก็บริการนะเขาก็เหนื่อยกันนะ